นี่เห็นเรื่องข่าวเกี่ยวกับปืนเกี่ยวกับปืนมาตลอดเลย
อันนี้ข่าวต่อไปนี้ก็เกี่ยวกับปืนเหมือนกันคุณผู้ชม
แต่มันแตกต่างจากข่าวที่เราเล่ามา

นี่คุณผู้ชมดูสิคะกระสุนปืนที่มันเจาะผ่านเนี่ยกระจกรถไปอะ
แล้วคุณเชื่อไหมคนขับรถโดนกระสุนเฉียวหัวไปนิดเดียวรอดตายแบบบุดหวิดเลยค่ะ

กระสุนเฉียดหัวไปนิดเดียวคือเธอเพิ่งจะมาเปลี่ยนขับกับสามี
จริงสามีต้องเป็นคนขับแต่ว่าจังหวะที่เกิดเหตุเธอให้สามีไปนอนพักที่เบาะหลังแล้วเธอเป็นคนขับเอง
เธอยังบอกเลยว่าถ้าเกิดว่าฉันนะนะตัวสูงใหญ่กว่านี้หรือเป็นรูปร่างผู้ชายเนี่ยนะ

นี่ค่ะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะตำรวจภูทรเมืองชนบุรีเนี่ยไปตรวจสอบ
แล้วมันเกิดขึ้นช่วงบ่ายเมื่อวานค่ะ
ไปเจอรถพ่วงคันนี้เป็นรถพ่วงยี่สิบสองล้อบรร
บรรทุกตู้คอนเทนเนอร์จอดอยู่ริมถนนค่ะ
แล้วก็กระจกฝั่งซ้ายคุณผู้ชม
รูกระสุนปริศนาเนี่ยมันทะลุไปถึงฝั่งขวาเลยนะ
คือทะลุไปถึงฝั่งคนขับคิดดูสิ

ไม่ใช่ผู้หญิงคนนี้เป็นสามีขับ
หรือว่าตัวผู้หญิงคนนี้สูงใหญ่กว่านี้

ใช่ค่ะได้อ่านข่าวเศร้ากันแน่นอนนะคะ
ทีนี้ก็เลยไปคุยกับผู้หญิงคนนี้ค่ะ

ชื่อว่านางกวอนพนมภัยอายุห้าสิบเอ็ดปีค่ะ
เธอเล่าให้ฟังจริงสามีพี่เนี่ยจะต้องเป็นคนขับ
สามีพี่เนี่ยคือนายสังคมพนมไพรอายุห้าสิบเจ็ดปี

รับสินค้ามาจากท่าเรือแหลมชะบัง

ทีนี้ พอพี่สลับกันขับรถกับสามี
ตอนนั้นกำลังขับรถอยู่ในพื้นที่อำเภอศรีราชา

ถึงจุดตรงนี้ได้ยินเสียงดังมากเลย

เรียกสามีเรียกให้มาดูซิเธอเธอ
มันเกิดอะไรขึ้นเสียงมันดังมากเลย
พอสามีนะคะพี่สังคมตื่นขึ้นมาเนี่ย
เห็นรูกระสุนปืนแล้วก็เลยบอกกับภรรยา
บอกว่าจอดจอดรถข้างทางก่อน
แล้วก็เลยรีบโทรศัพท์แจ้งตำรวจค่ะ
ให้ตำรวจมาตรวจสอบกระสุนปริศนานี้หน่อย
แหมทีนี้ตัวเธอบอกนะบอกว่า
โอ้โหนี่ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าโชคดียังไงแล้ว
ที่กระสุนมันเฉียวหัวเธอไปนิดเดียวรอดชีวิตมาแบบบุดหวิด
แต่เธอก็บอกนะเธอกับสามีไม่เคยมีเรื่องกับใคร
จะมีคนตามมาไล่ยิงก็ไม่ใช่นะฮะ
เพราะไม่เคยไปก่อเหตุอะไรกับใครไว้ก่อนนะฮะ
แต่ก็ไม่รู้ไงว่ากระสุนนี้มันมาจากที่ไหน
แต่ทีนี้ก็ต้องถามพี่กรแหละว่าพี่
คือการที่มันเฉียวหัวพี่ไปแบบบุดหวิดเนี่ยพี่มีของดีอะไร

หยิบออกมาให้ผู้สื่อข่าวดูเลยบอกว่านี่
ที่เชื่อว่าเป็นบารมีของเหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้
แล้วก็เหรียญพ่อปู่ศรีสุโธเกาะคำชโนธ
พี่นับถือพี่บูชาแล้วก็พกติดตัวมาตลอดเลย
เชื่อว่าสิ่งนี้แหละทำให้พี่แคล้วคลาดปลอดภัย เบื้องต้นเนี่ยตำรวจก็ให้ทางพี่กวอนกับตัวสามีก็คือนายสังคมเนี่ยนะคะ ลงบันทึกประจำวันเอาไว้ และเดี๋ยวต้องไปหาต่อว่าเอ๊ะกระสุนปริศนาเนี่ย คือมาจากไหน แล้วช่วงที่มันเกิดเหตุเนี่ย
จุดที่เกิดเหตุตรงนั้นมันเป็นท้องที่ของสพไหน
ระหว่างสพศรีราชาหรือว่าสพเมืองชนบุรี

แล้วก็หาที่มาของกระสุนปริศนาว่ามาจากไหน
จะได้ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
แต่นี่ถือว่าโอ้โหรอดแบบปฏิหารเลยนะคะ